มาแล้วนะคะสำหรับกรณีอาหารแพง
รวมทั้งกติกาที่ค่อนข้างตุกติก

เพื่อที่จะนั่งบนเตียงผ้าใบริมชายหาดหัวหิน

บอกว่าไปเที่ยวทั้งหมดสิบสองคนด้วยกัน

แต่ทีนี้แม่ค้าบอกว่าถ้าคุณนั่งสองโต๊ะเนี่ย
คุณต้องสั่งอาหารแปดอย่างนะ
เขาบอกว่าบอกแบบนี้ก่อนนะบอกแปดอย่างเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็เอาสั่งไป

แต่ว่าสรุปสุดท้ายพอเช็คบินออกมา
มันแพงเขาบอกมันสองพันกว่าบาท

เรื่องนี้ถึงนายอำเภอหัวหินแล้ว
ผลออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ
แต่ว่าดูโพสต์โพสต์นี้ก่อนนะคะ

พาครอบครัวไปเที่ยวหัวหิน สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา

ก็เลยจะพากันไปนั่งที่เก้าอี้ริมชายหาด
พบว่ามีพนักงานร้านอาหารมาขอให้สั่งอาหาร
เพื่อที่จะได้นั่งเก้าอี้ฟรีนะคะ
พอสั่งน้ำเปล่าพนักงานร้านอาหารร้องขอให้สั่งมากกว่านั้น

ด้วยความอยากจบปัญหาก็เลยสั่งไปสี่อย่างตามที่พนักงานแจ้งไว้นั่นแหละ
หลังจากนั้นก็สบายใจแล้วมีที่นั่งแล้วมีอาหารกินแล้ว
ก็เลยไปถ่ายรูปเล่นไปนั่งเล่นอยู่ริมชายหาดนะคะ
พอกลับมาเจออาหารวางอยู่บนโต๊ะแปดจาน
เธอก็บอกเอาเมื่อกี้สั่งไปสี่ไงทำไมมาแปด
คำว่าแปลกเนี่ยคือไม่ได้คือเหมือนกันนะคะ
อาหารสี่อย่างแต่มาสองชุดก็มีทั้งหมดแปดจานด้วยกันนะคะ
ขณะที่พนักงานบอกว่าทำไมมันมาถึงทำไมมันถึงมาแปดเนี่ย
เขาอธิบายแบบนี้เป็นกติกาของร้าน
หากนั่งโต๊ะที่มีเก้าอี้แปดตัวต้องสั่งสองบิน
จึงได้อาหารอย่างละสองจาน
เขายืนยันว่าเป็นกติกาของร้านเขาเลยนะ
ไม่พอใจค่ะที่ทางร้านไม่บอกตั้งแต่แรก
แต่กลับอ้างว่าบอกให้ญาติได้รับทราบแล้ว
คำนี้ก็หมายถึงว่าเธอตัวเธอเนี่ยเป็นคนจ่ายเงิน
เธอไม่รู้แต่พนักงานบอกว่าผมถามญาติพี่แล้วไง
ญาติพี่บอกโอเคเอามาเลยยกมาเลย
ผมก็เลยจัดมาให้แบบนี้เนี่ยนะคะ
พอเรียกเก็บบินราคาทั้งหมด สองพันสามร้อย บาท
แม้จะสอบถามว่าทำไมอาหารมันค่อนข้างแพงนะ

พนักงานตอบเพียงว่าก็ขายตามราคา
มันเป็นซีฟู้ดสั่งมาแพงและของเราก็สด
ก็เลยต้องขายราคานี้นะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้ถึงในอำเภอหัวหินแล้วค่ะ
นายถนนพันพีภาษณ์พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงไปตรวจสอบร้านอาหารร้านนี้
ชื่อร้านอาหารป้าแก้วซีฟู้ด
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณอารีนุ่มเจริญค่ะ

บอกว่าวันเกิดเหตุลูกน้องเป็นคนรับออเดอร์
แต่ตัวเองเป็นคนคิดเงิน
วันนั้นคนโพสต์มาเที่ยวทั้งหมดสิบสองคน
ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้จะย้ำกับลูกค้าคนอื่นเหมือนกันนะ
ย้ำเสมอถ้ามาห้าคนต้องสั่งสี่อย่าง
ถ้าสิบคนต้องสั่งอย่างต่ำแปดอย่าง
ซึ่งเป็นไปตามที่เทศบาลกำหนดไว้
เหมือนกันทุกร้านไม่ว่าคุณจะนั่งร้านไหน

ก่อนจะคิดเงินส่งบินให้ลูกค้าตรวจสอบแล้ว
คุณป้าบอกว่าไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย

ทางร้านก็เลยเอาเมนูมาให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบ

มันเป็นไปตามเมนูที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า
แม่ค้าบอกยืนยันไม่ได้บังคับลูกค้าให้สั่งนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกยายก็คิดตังค์ยายก็บอกว่าส่งเนี้ยให้เขาดูส่งเนี้ยทั้งเล่มเนี่ย ดูนะผิดถูกบอกยายเลยนะผิดถูกแค่บอกบอกตรงนี้ จะได้นั่นเขา
ไม่ได้พูดอะไรแต่เขามีผู้ชายเขาบอกว่าอาหารแพงนะ เลยบอกยายก็คิดตามเมนูหนูก็เอาเมนูมาเทียบได้ เพราะมันมีบ่อย เดี๋ยวตลาด เดี๋ยวทะเลเจ้านู้นเจ้านี้ เดี๋ยวเขาเตา ฟังจนเบื่อ
คนสั่งไม่ค่อยได้จ่ายคนจ่ายไม่ได้กิน
เป็นปัญหาผู้หญิงสั่งผู้ชายจ่าย

หากตรวจสอบแล้วไปพบว่าร้านผิดจริง

แต่ว่าถ้าไม่ผิดตามที่ทางร้านแก้ต่างมา

ในอำเภอก็แนะนำว่าให้เข้าไปแจ้งความเรื่องนี้

ทุกอย่างจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ

เขาบอกว่าเกิดขึ้นซ้ำซากในหัด

ถ้าไม่แก้ปัญหาจะไปกระทบต่อภาพลักษณ์

ในอำเภอน้ำมะพร้าวที่หาดหัวหินเนี่ย
มันลูกละแปดสิบบาทจริงหรือเปล่า

คุณผู้ชมที่เดินทางไปเที่ยวหลังจากนี้นะคะ

ส่งเรื่องให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ได้